กลางดึกที่ผ่านมามีไฟไหม้
มีไฟไหม้ที่ตอนแรกตำรวจผ่านไปแถวนั้น

ตำรวจไปถึงนึกว่าไฟไหม้ป่าย่าข้างทาง

รถยนต์นะวอดทั้งคันเลยครับ
โอ้กำลังลุกไหม้บนถนนร้อยล้านตะบนบ้านใหญ่อำเภอเมืองนครนายกครับ
ตำรวจสพเมืองนครนายกพอไปถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย
เข้าไปใกล้เจอผู้ชายคนหนึ่ง
ใส่กางเกงขาสั้นเสื้อสีขาวอยู่แถวที่เกิดเหตุ
ก็เลยประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยและรถดับเพลิง
ฉีดน้ำดับไฟที่กำลังโหมลุกไหม้อย่างหนัก
เปลวไฟนะคุณผู้ชมมันลามไปยังต้นย่าแห้ง
ที่อยู่รอบรัศมียี่สิบเมตรครับ

และพื้นที่ใกล้เคียงเป็นเวลากว่าหนึ่งชั่วโมง

แต่ว่ารถยนต์เนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมฮะ
พอไฟมันมอดไปแล้วนี่คือความเสียหายที่เห็นครับ

คนขับรถเนี่ยบอกว่าบ้านของเขาอยู่หน้าโรงเรียนนวมะ
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสัก สองจุดหก กิโลเมตร
ระหว่างทางเนี่ยเขาใช้เส้นทางถนนร้อยล้านกระทั่ง
มาถึงจุดเกิดเหตุรถเขาเสียหลักครับเสียหลักตกไปข้างทางและมีเสียงระเบิดเกิดขึ้นตามมาด้วยไฟลุกที่ห้องเครื่อง เขาเนี่ยรีบออกมาจากตัวรถส่วนเจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกว่า แม่ได้กลิ่นแอลกอฮอล์คุณน้ำแข็งคุณผู้ ชมฮะได้ กลิ่นแอลกอฮอล์มาจากคนขับรถครับ หลังจากตำรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วอืมค่ะ ก็พาตัวเจ้าของรถไปสอบสวนเพิ่มเติมที่สภ.เมืองนครนายกเพื่อจะหา
อุบัติเหตุครั้งนี้ซึ่งเชื่อว่าน่าจะมีการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ